จอดอยู่ในซอยนาคมนตเสวีสามสิบทับหนึ่งตำบลเสม็ด
อำเภอเมืองชนบุรีนี่แหละเกิดเหตุนะพบนายนัทธวุฒิพันธ์ม่วงค่ะ
พันพ่วงอายุสี่สิบสามปีเจ้าของรถยืนรอให้การ
พร้อมกับพาตำรวจมาตรวจสอบเรื่องของความเสียหายของรถยนต์ของเขา
จากการตรวจสอบสภาพรถเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลย
รถเนี่ยมีรอยสีผู้พองออกมาหลายแห่งที่ปัดน้ำฝนก็ผู้พอง
กันชนด้านหน้าด้านซ้ายฝั่งคนขับคือมีหมดเลยเนี่ยค่ะ
ชี้ไปเนี่ยตรงอันนี้คือบริเวณที่ปัดน้ำฝน คือสองถุงนะ ครับ
น้ำยากัดสีสองถุงนะที่สาดไปที่รถนายณัฐวุฒิเขาบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ย
เป็นครอบครัวใหญ่ เขามีรถใช้ทั้งหมดสามคัน
ซึ่งสองคันเขาจะจอดในบ้านค่ะส่วนรถของเขาเองเนี่ยไม่มีที่จอด
เขาก็เลยนำรถมาจอดไว้ที่บริเวณหน้าบ้านของเพื่อนบ้านซึ่งเขาได้รับอนุญาตให้จอดได้
คงจะมีการไปคุยกันก่อนหน้านี้ส่วนเรื่องของการขับขี่
เขาก็ขับขี่รถด้วยความสุภาพไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย
แล้วทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปฟังเสียงเจ้าของรถกันดูค่ะ
เราก็ไม่เคยมีปัญหาใครใช่ไหมฮะ ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย ครับ ไม่เกียร์ไม่เกียร์จอดฝังหน้าบ้านใช่ไหม
ไม่ครับ อันนี้ก็คุยกันดีครับบ้านนี้ เขาบอกจอดได้ อืม
ไม่เกะกะขวางทางเขานะ บ้านพี่อยู่ตรงไหนฮะ อ๋อ ไม่ครับ บ้านหลังนี้ครับ
มีฝั่งตรงข้าม น่าจะคนที่อื่น ไม่ทราบ
ไม่เคยปาดหน้าใครเลยนะรถลาเนี่ยไม่เคยเป็นหาใครใช่ไหม
เออเห็นไหมเขาบอกว่าตรงนี้จอดได้เพราะว่าเขาคุยกับเจ้าของบ้านแล้ว
แล้วก็ไม่เคยขับรถปาดใครไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนด้วยนะคะ
แล้วในที่เกิดเหตุที่เขาถือเนี่ยก็คือถุงพลาสติกที่ใส่น้ำยากัดสีมา
มีอยู่สองถุงนะเห็นไหมแปลว่าใช้น้ำยากัดสีทั้งหมดสองถุงในการสาดไปที่รถของเขา
ก็ตำรวจก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนี่แหละค่ะพร้อมกับตำรวจก็จะเตรียมตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงนะคะ
เพื่อที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปแหละนะดูสิคุณโอ้โหคนรักรถ
คือถ้ามองว่ามันไม่ใช่เรื่องของการจอดผิดที่ผิดทางไปขวางชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการข่มขู่ก็ได้
นั่นสิ เดี๋ยวรอตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดกันนะคะ ตรวจ สอบกันต่อไปเนาะ มองไปแบบนั้นก็ได้ครับ ค่ะ